กลับมาช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำหน่อย
กว่าที่จะจัดการผู้ชายคนนี้ได้เนี่ยเล่นเอาแย่เหมือนกันนะฮะ

จากการถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเข้าไประงับเหตุนะครับ
ทอมเอ้ย เอา ไอ้ทอมล่ะ นี่เนี่ยกูชี้ทำไม มึงตำรวจไปไหนมึงตำรวจไปไหน ฮะ ทำไมทำไมทำไม บล็อกคอบล็อกคอ
ขออนุญาตพาไปโรงพยาบาลนะพี่นะ

ผมขออนุญาตเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาล

ถ้ามึงผิดต่อกู

แต่ว่า ถ้ามึงช่วยเหลือมัน

ผู้ชายคนนี้รูปร่างสูงใหญ่ด้วยไงคะ ตัวใหญ่ เรี่ยวแรงเยอะ ค่ะ
คือหลายท่านคงคิดอยู่ในใจนั่นแหละตอนที่แบบเนี่ยท้าทายตำรวจเนี่ย
นะ ถูกต้องนึกถึงปืนช็อตไฟฟ้าเลย
ซัดสักเปรี้ยงนะ หรือว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ไม่จัดการ
คือเจ้าหน้าที่คือพยายามที่จะฉวย
นะแล้วท่านผู้ชมฮะที่นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยบาดเจ็บสาหัสไปแล้วคือ
คนที่ถูกนายอิ๊กคิวเนี่ยทำร้ายร่างกายนะฮะ
คือต่อยเขาทำร้ายเขาแบบกระทืบเขาแบบไม่ยั้งเลยอะ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงพยายามที่จะนำตัวคนเจ็บไปโรงพยาบาลเนี่ย
ทีแรกเห็นไหมเขายังไปยืนเหยียบไปยืนเหยียบคนที่นอนเจ็บอยู่เลยอะ
เนี่ยแล้วก็ท้าทายเจ้าหน้าที่แบบนู้นแบบนี้
เนี่ยระหว่างนี้ผมเชื่อว่าแม่คือหลายท่านคงคิดตรงกันว่า
ปล่อยมันยืนพูดอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
ก็เจ้าหน้าที่รอจังหวะนะคะ ใช่ฮะ
ต้องเอาให้ปลอดภัยด้วยไงเจ้าหน้าที่เองก็ต้องปลอดภัยด้วย
พี่กู้ภัยคนนี้ก็พยายามแบบมา คุยนะหลอกล่อให้มาฟังทางนี้
แล้วตำรวจก็ล็อกข้างหลังเลย

คือโอ้โหดูนะเรี่ยวแรงผู้ชายคนนี้ก็ตัวใหญ่ด้วยอะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ยกมือไหว้เห็นป่ะ
พยายามเกลี้ยกล่อมค่ะคุณผู้ชมก็เป็นแบบจิตวิทยาอะไรอย่างนี้

เข้าไปเนี่ย ใช่ เนี่ยไม่อยู่เห็นไหม
โอ้โห คิดถึงปืนช็อตไฟฟ้าเลย
ซัดสักเปรี้ยงนะ จะได้นอนไปเลย ตื่นอีกทีคืออยู่ในคุกไปเลย
โอ้โหนี่ฮะแล้วนี่คือคนเจ็บครับสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะ
เขาเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเหตุการณ์เย็นเมื่อวานนี้ครับ
ริมสะน้ำแถวบ้านหนองรีตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ นะ
ผู้ชายคนนี้คือนายอิ๊กคิวนะครับ คือตำรวจกู้ภัยเนี่ย
ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยนี่แบบออกแรงกันนานกว่าจะล็อกตัวได้
ส่วนนี้คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะเขาเป็นชายชาวอินเดีย
ชื่อว่านายโบนายาเดฟอายุสามสิบหกปี
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเต็มที่แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่เสียชีวิตนะครับเพราะว่ากระทบกระเทือนอย่างหนัก
โดยเฉพาะที่ศีรษะและสมอง
ถูกนายอิ๊กคิวหรือว่านายพงกร อัคระสินวรพัฒน์
อายุสามสิบห้าปีที่คลุ้มคลั่งคนนี้เนี่ยทำร้าย
มีกู้ภัยก็ถูกคนก่อเหตุเนี่ย
ล้มทับแบบตอนช่วงดิ้นด้วยเนี่ยเจ็บไปคนหนึ่งด้วยนะฮะ ค่ะ
กว่าจะคุมตัวได้นี่เล่นเอาเหนื่อย โอ้โห เห็นไหมดู
นี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ

แล้วก็ให้สัมภาษณ์

คือนายอิ๊กคิวบอกว่าเคยเจอหน้าผู้ตายแล้วก็มองหน้ากันอยู่ สามสี่ ครั้ง
ก็เลยคล่องใจมาตลอดว่าผู้ตายเนี่ยมามองหน้าเขาทำไม
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณโบนาที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
เพราะไม่สามารถที่จะมาชี้แจงอะไรได้แล้วอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
นายอีคิวบอกว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยนะขี่จักรยานยนต์สวนกันพอดี
ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละเจอกันพอดีก็เลยจอดถามแต่คุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยบอกผู้ตายอะบอกว่าให้ไปเจอกันที่บ้านไหมแต่ผู้ตายไม่ยอมตามไป
พยายามจะขี่รถหนีไปอีกทางหนึ่งก็ถูกแล้วใช่ไหมฮะใครจะไปคุยด้วย
แต่นายอีคคิวอ้างว่าช่วงที่ทางผู้ตายเนี่ยเขาจะขี่รถหันไปทางอื่นเนี่ย
กระจกรถเกี่ยวกันก็เลยโมโหเลยลงจากรถแล้วก็ไปกระชากตัวมาแล้วชกต่อยเขา
จนเขาล้มลงแล้วใช้เท้าเนี่ยกระทืบที่ศีรษะไปอีกนับสิบครั้ง
แล้วก็มีคนเห็นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาเนี่ยแต่ว่ามาถึงเนี่ยโอ้โห
คือคุณโบนาเนี่ยนอนแบบคือนอนอยู่ที่พื้นแล้วอะ
อีคคิวก็ยังแบบยืนเหยียบอยู่ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเหมือนที่ท่านเห็นตอนแรกอะครับ

ว่าตัวนายคนนี้นี่แหละคุยไม่รู้เรื่อง
เขาก็อุตส่าห์จะขี่หนีไปทางอื่นแล้วเนาะ

ผู้ตายอุตส่าห์จะแบบไม่อะไรอะไปทางอื่นดีกว่า
โหแล้วไปโอ้โหทำร้ายเขาไม่ยั้งเลยอะ
นี่ฮะเสียชีวิตเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับประวัติของนายคนนี้ก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ
แม่ของนายอีคิวเนี่ยนะแม่เนี่ยอายุห้าสิบห้า พอรู้ข่าวก็มาที่โรงพักนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเป็นคนใจร้อนนะไม่มีครอบครัว
เคยติดคุกมาแล้ว ติดคุกคดีแทงคนเนี่ยมาครั้งหนึ่ง

หลังจากนั้นเนี่ยติดคุกคดียาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งล่าสุดนี่เพิ่งออกจากคุกมาไม่ถึงปี
ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดถึงขั้นทำร้ายคนจนเสียชีวิต
แม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่ไปถามลูกชายแล้วลูกชายบอกใช่ทำจริง
จะขอไปใช้กรรมในคุก
ซึ่งแม่ก็อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตแทนลูกชายด้วย
ไม่มาเลยอาก็มาแทน อยากจะขอโทษแทนเขานั่นแหละ

คือลูกชายนี่ก็
ก็ยอมรับผิดใช่ไหม ถ้ายอมรับผิดบอกยอมผิดก็ยอมรับ นี่ไม่ต้องห่วงดอกว่าเขานี่นะก็
อืมทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะคุณ
คุณผู้ชมยังมีรอยเลือดมีหน้ากากอนามัย
มีรองเท้าตกอยู่นะคะเนี่ยติกิติศักดิ์วิ

ของเราไปถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ชี้ให้ดูเห็นไหมเนี่ยรอย
อดที่พื้นยังเต็มเลย ชาวบ้าน

เป็นนามสมมุตินะคะว่าจีซูนะคะ

บ้านได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายที่ถนน

คือนายโบนาเนี่ยเขาคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่นะคะ

ช็อตแรกเนี่ยเตะก้านคอเลย

นายโบนาผู้เสียชีวิตคนนี้
พอเขาร่วงลงไปแล้วเขาคุกเข่าครับ

แต่นายอีคคิวไม่สน
เสยไปที่ปลายคางอีกรอบหนึ่ง

นายโบนาหงายเลยอะแล้วนิ่งไปเลย

พอเขานอนหงายนิ่งไปแล้วนะคะ

กระทืบที่หัวแบบไม่ยั้งเลยค่ะ

คนคนนึงจะทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย

กระทืบเขาแล้วยังไงกระทืบไปด้วยส่งเสียงร้องไปด้วย
ตะโกนไปด้วยเหมือนกระทืบแบบสะใจอะ

โกนร้องไปด้วย อย่างนี้คือบ้าไงฮะ

มันบ้าแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่คลั่งแล้วมันบ้า

และนายอีคิวตัวใหญ่เบลอเบอร่าขนาดนั้นนะ

นี่กระทืบเขากระทืบหัวเตะก้านคอเสยปลายคางอะไรเขาแล้วเนี่ยนะ ขึ้นไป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

นะคะเอะอะโวยวายไม่ให้กู้ภัยไปช่วยเหลือคนเจ็บ
ยังพยายามแย่งปืนตำรวจด้วยค่ะ แต่ตำรวจบอกว่า ครับ
ขอช่วยคนเจ็บก่อนขอช่วยคนเจ็บก่อน ตำรวจก็พยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจในอีคิว
จะได้ช่วยคนเจ็บตอนนั้นน่ะกู้ภัยบอกว่าเห็นท่าไม่ดี
ผมเลยตัดสินใจยกมือไหว้เลยอะที่ไหว้ไม่ใช่อะไรนะ
ไหว้ว่าขอผมช่วยเหลือคนเจ็บก่อนได้ไหม ไหว้จะได้แบบให้เขายอมอะ ครับ
เขาหยุดจะได้ช่วยคนเจ็บแล้วเหตุการณ์มันก็เป็นเหมือนในคลิปนะคะ
ส่วนนายสุภกิจกู้ภัยที่ตัวอีคิวล้มทับอะค่ะ อืม โอ้โหแล้วตัวใหญ่ด้วย
เขาก็บอกว่าตอนที่กำลังจะเข้าชาร์จตำรวจเอาไม่อยู่แล้ว
คิวตัวใหญ่มากครับแล้วก็แข็งแรงมากอะอ่า
นายสุภกิจบอกว่าผมมาวิ่งไปจับขา นี่นี่จับขา นี่นี่ตรงนี้นี่
คิวล้ม เจ้าที่ก็ล้มทับ แทบหายใจกันไม่ออกอะตรงนั้นน่ะ ครับ
นี่นะคะ ล้มกันแล้วก็ทับทับแบบนี้เห็นไหมคะ โอ้โหนี่ฮะ
นายสุภกิจบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่กู้ภัยจะไปช่วยคนเจ็บครับแต่คนก่อเหตุไม่ยอมให้ช่วยคนเจ็บ
และยังคลุมคลั่งอารวาสไม่รู้ว่าเขาไปคลั่งอะไรมา

แกคุมแกคุมตัวเองไม่ได้คุมตัวเองไม่ได้
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดแค่ว่าทำไงจะเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลอย่างเดียว
คือพี่นาทีนั้นเนี่ยมันมันไม่มีเวลาที่จะมาเช็ค
แล้วก็มาทำ ซี พี อาร์ เพราะว่าเราก้มหน้าอยู่เราก็ไม่กลัวกล้า
มันอยู่มันอยู่ติดกันไปหมดเลยเขาก็กลัวครับกลัว
กลัวเราเราก็ไม่กล้าทำอะไรมากคือต้องเอาออกจากที่เกิดเหตุอย่างเดียว
เขาก็โวยวายด่าอาสาด่าชี้นะคือไม่ให้ทำคนเจ็บ
ไม่ให้เอาคนเจ็บไปอย่างเดียว เราก็ไม่กล้าวัด
ทำไมผมก็เลยยกมือไหว้เขาขอขอเข้าคนเจ็บไปโรงพยาบาลตามคลิปนั่นแหละ
ไม่เคยเจอครั้งแรกครับไม่เคยเจอที่เขาไม่ให้ช่วยคนเจ็บไม่เคยเจอ
เราก็พยายามจะเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลอย่างเดียว
โชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเบี่ยงเบนความสนใจให้ก็แล้วคนเจ็บขึ้นรถได้
มันโหดร้ายมากนะฮะ โหดร้ายมากสำหรับคนที่จะทำร้ายใครสักคนได้ขนาดนี้นะครับ จริงจริงค่ะ
คนเจ็บคุกเข่ายกมือไหว้ร้องไห้ขอชีวิตอะ ครับ ท่านผู้ชมครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ เกือบทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ร่างของนายโบนาที่ถูกนายอิคิวทำร้ายจนเสียชีวิต นี่ฮะ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย นำมาส่งให้กับญาติญาติทำพิธีทางศาสนาที่วัดป่าเรไร
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ ซึ่งตามความเชื่อของคนในพื้นที่
ถ้าเสียชีวิตลักษณะแบบนี้ก็จะต้องรีบชาปนกิจทันทีนะฮะ ค่ะ
ไม่เช่นนั้นตามความเชื่อคือเกรงว่าผู้ตายเนี่ยจะไม่ได้ กินอาหาร
กินข้าวกินปลากินน้ำ ก็มีเพื่อนร่วมชาตินะครับ
ที่เป็นเพื่อนชาวอินเดียมีชาวบ้านในพื้นที่ที่รู้จักกันเนี่ย
สักสิบกว่าคน ที่มาร่วมงานชาปนกิจของนายโบนา
ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนวันนี้ก็ได้รับศพมาก็ชาปนกิจเลยนะครับ
เพื่อนก็ไปที่โรงศพนะครับ ไปบอกลากันครั้งสุดท้าย
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าเนี่ยแหละครับทุกผู้ชมครับ

นี่แหละฮะบรรยากาศก่อนชาปนกิจนะครับท่านผู้ชมครับ
คือจะคนไทยหรือว่าคนสัญชาติไหนที่อยู่ในพื้นที่ผืนแผ่นดินไทยก็ไม่
เขาไม่ควรจะต้องมาเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้นะฮะ ค่ะ
จากนั้นพระสงฆ์ ท่านก็ได้สวดทำพิธี ให้กับดวงวิญญาณของนายโมนาอยู่ประมาณยี่สิบนาที
แล้วเพื่อนชาวบ้านก็ช่วยกันนำโลงศพเนี่ยวนรอบเมนสามรอบ
จากนั้นก็ทำตามพิธีก่อนชาปนกิจนะครับมีการเปิดฝาโลงให้เพื่อนและครอบครัวที่อยู่ที่อินเดียที่วีดีโอคอลมานะฮะ
ต้องใช้วิธีวีดีโอคอร์นะครับ เพราะว่าญาติพี่น้องครอบครัวเขาอยู่ที่อินเดียนะครับ ค่ะ
ให้ได้เห็นหน้าของนายโบนาเป็นครั้งสุดท้ายอะ ก็ผ่านทางวิดีโอคอลที่เพื่อนๆที่อยู่ที่นี่เนี่ย เขาวิดีโอคอลให้เห็นตอนที่มีการเปิดโลงก่อนฌาปนกิจ อืม
ก็แน่นอนว่าทางนู้น เห็นภาพของนายโบนาจากวีดีโอคอลก็พากันร้องไห้เหมือนกัน
ใครจะไปคิดว่าโอ้โหจะมาทราบข่าวกันเอ้าถูกทำร้ายเสียชีวิตแบบนี้
นี่ฮะช่วงค่ำ

ที่วัดป่าเรไรนะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
บังมุด เป็นญาติของนายโบนานะครับบอกว่านายโบนาเนี่ย
เขากำลังจะกลับไปหาครอบครัวที่
เดียนะ มาอยู่ที่ไทยได้สามสี่ปี ก็มาทำงานหาเงินเพื่อส่งไปให้ครอบครัวที่นั่น
เรื่องที่เกิดขึ้นตัวของเพื่อนก็คือบังมุดแล้วก็ครอบครัวของนายโบนา
ทั้งลูกทั้งเมียก็เสียใจกันมาก ไม่คิดว่าเขาต้องถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตแบบนี้
ตอนนี้ตัวเขาก็ยังอยู่ในไทยเขาบอกเขาก็เลยรู้สึกกลัวไปเลย
กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยอยากให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็ชาปนกิจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมาส่วนนายอิ๊กคิว
เนี่ยคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปบอกว่าไปตรวจสอบประวัตินะฮะ
นอกจากเรื่องเคยติดคุกในคดีต่างนะ คือที่เห็นร่างกาย
โอ้โหแข็งแรงใหญ่โตเนี่ยนายอิ๊กคิวตอนเป็นเด็กเป็นนักมวยไทยนะฮะ
เคยชกมวยไทย นะ มีชื่อในวงการมวยตอนนั้นเนี่ยคือฟ้าสั่งชออนันต์
แล้วก็เลิกชกมวยไปนะ ก็มาถูกจับคดียาเสพติดคดีแทงคนติดคุกไปสองรอบ
นี่ออกจากคุกมาไม่ถึงปีก็เหมือนที่แม่เขาบอกก็มาทำร้ายร่างกายนายโบนาจนเสียชีวิต
สพนางรองแจ้งข้อกล่าวหากับนายอิคคิวตอนนี้คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนเรื่องยาเสพติดเดี๋ยวกำลังรอผลการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายอยู่นะครับ
ถ้าพบสารเสพติดก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องของการเสพยาเสพติด
ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับญาติของผู้เสียชีวิตที่เขาอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ ครับ
ในเดลอายุห้าสิบสองที่คุยกับในเดลก็เพราะว่าในเดลอะเป็นคนพานายโบนาซึ่งเป็นหลานมาทำมาหากินที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ครับ
ตัวในเดลก็เคยอยู่เมืองไทยนะคะอ๋อตอนนี้เขาอยู่อินเดียนะฮะตอนนี้อยู่อินเดียค่ะ
เคยอยู่เมืองไทยมาเป็นสิบปีค่ะก็ทำมาหากินเท่าที่จะทำได้ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีนะคะ
ไม่เคยถูกแกล้งไม่เคยถูกทำร้ายก็ตกใจมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลานนะคะ
หลังจากนี้ก็คงไม่กล้ามาที่เมืองไทยอีกแล้ว
ไม่ได้ครับหมดวันร้องไห้หมดวันหมดคืน ทั้งคืนเลย ทั้งวันยังร้องอยู่นั่นแหละ ล้มเลยนะเป็นลมแล้วไม่กล้ามาแล้วก็ต้องตกไปอยู่เนาะอยากรู้อยากเห็นเนาะก็ทำยังไงหรอ ใครจะรู้เลยทำแบบนี้ประเทศไทยมีแบบนี้หรอ ใครจะรู้หรอ โอ้โห คือไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ใช่ค่ะแทนที่นายอิคคิวจะเอา
ความสามารถที่มีเรื่องของการต่อยมวยเรื่องของพละกำลังที่มีไปทำในสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์นะคะ อ้างว่าเขาแค่มองหน้า กระจกรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันนิดนึงโอ้โหแล้วก่อเหตุ ครับ